มาที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องเป็นอาจจะเหตุการณ์ไม่ได้เกิดในไทย
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ที่ไหนบนโลกก็ได้นะคะ
ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาแกว่งชิงช้าให้หญิงสาวนั่ง
แกว่งไปแกว่งมาชิงช้าพาดอยู่บนต้นไม้
จะเกิดอะไรขึ้นติดตามเลยค่ะ
แทนที่จะโรแมนติกแกว่งชิงช้าให้สาวล้านลากันไป

ดูเจ็บนะเนี่ย แล้วลุกไม่ขึ้นอยู่นานแล้วดูสินอนแบบนี้อยู่นานเลยนะ
มีการอะไรนะตะกุยขานิดหน่อยนะคะ เจ็บ
ว่าตรงจังหวะที่เราดูแล้วดูทรงจากแบบมุมที่เราน่าจะเป็นก้นกบ

ลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งขยับตัวเพราะไม่รู้ว่ากระดูกเคลื่อนอะไรเคลื่อนหรือเปล่า
ถ้ายิ่งขยับอาจจะยิ่งแบบยิ่งเจ็บหนักกว่าเดิม
ต้องนอนนิ่งไว้ก่อนรอคนมาช่วย
คลิปนี้นะคะถูกแชร์ในสังคมออนไลน์
กำลังช่วยหญิงสาวที่สวมเสื้อสีเขียวแกว่งชิงช้า
อยู่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่งภายในสหราชอาณาจักรนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
กิ่งไม้ที่ผูกกับชิงช้าได้หักลง
ทำให้บ้านท้ายของหญิงสาวค่ะกระแทกกับพื้นอย่างแรง
แต่ก็น่าแปลกเพราะว่าหนึ่งชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่ได้ไปช่วย
สอง เพื่อนๆเนี่ยหัวเราะกันก๊ากเลยทีเดียวนะคะ

หลังจากที่เธอได้ร่วงลงไปนอนอยู่กับพื้นนะคะ
สภาพร่างกายก็อย่างที่เห็นค่ะมอมแมมทันทีนะคะ
ขณะที่หญิงสาวเพื่อนของเธอก็เข้ามาช่วยช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง
แต่ชาวเน็ตหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยเลยค่ะ
บอกว่าฝ่ายชายไม่รู้เลยหรือว่ากิ่งไม้นี้เนี่ยมีความเปราะบาง
แล้วก็บางส่วนก็ส งสัยเหมือนกัน ว่าเป็นความตั้งใจของฝ่ายชายหรือเปล่า Хорошо вместе.
เพราะมีการเตรียมถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้เป็นอย่างดี
แต่ยังไงก็ตามนะคะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่กิ่งไม้เนี่ย
เราไว้ใจไม่ได้หรอกว่าอุ๊ยเขาจะเปราะบางขนาดไหนเขาจะกรอบขนาดไหน
อาจจะต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับการไปเล่นชิงช้าตามที่ต่างๆค่ะ
ต้องดูต้นไม้นะว่ากิ่งมันเล็กไปไหม
สำหรับน้ำหนักลาวที่จะไปนั่ง

ติเหตุแบบนี้ที่จะเกิดได้คือเวลาเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ด

เพราะบางทีรถไม่เห็นว่าเรานั่งแล้วหรือยัง

แล้วเวลาก้นกบกระแทกเนี่ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บนาน

หมอเอ็กซาเรย์ดูกระดูกดูทุกอย่างก็คือ

คุณผู้ชมเชิญชมคลิปจากกล้องวงจรปิด